คุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาลงใต้กัน
เดี๋ยวไปหาอะไรอร่อยทานกันดีกว่านะครับ
ที่สุราธานีกับเมนูขึ้นชื่อเป็นเมนูท้องถิ่นของที่นี่
แต่มันคืออะไรไปดูหน้าค่าตากันหน่อยฮะ
พากันไปที่ชายาบูติกนะครับตำบลตะกรบอำเภอชายาจังหวัดสุราธานี
ไปกินไข่เค็มหรือเปล่า ไม่ฉายไม่ฉายพาไปนี่ไปดูนี่ไปกินผักภูมิครับ
ผักภูมิเป็น ไง คะ อื ผัก ภูมิ มันเป็นลักษณะของผักหวานป่า
พอเขาไปเก็บมาจากในป่าเขาก็เอามาทำเมนูนี้ครับ
ยำผักภูมิกรอบโอ้โหชุบแป้งทอดแล้วทอดให้มันเหลืองกรอบแบบนี้ครับ
เอาไปทานกับอะไรรู้ไหม อะไร
น้ำยำสูตรน้ำพริกเผา เออมันเป็นเมนูเด็ดเลยล่ะคุณผู้ชมครับ ฮะ
เขาบอกว่าเป็นการนำผักพื้นบ้านใกล้ริมทะเลมาประยุกต์ได้อย่างลงตัวอร่อย
เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับแบบนี้แหละครับ ผักเขียว มันกรอบอะเนาะ
เขียวถ้าไม่เด็กไม่ชอบก็เอาไป ชุบแป้ง ทอดกรอบมันซะเลยครับชุบแป้งเด็ก
จะได้ทานได้ ถั่วต้วมเอ้าแล้วนี่อีกหนึ่งเมนูเด็ดนะครับ
หาทานยากเขาบอกว่าเป็นเมนูยอดฮิตของชาวประมงที่นิยมทำทานกัน
นี่เมนูนี้เลยครับเจนทีปูม่า
ฮะขออีกทีสิ อันนี้เป็นสำเนียงชาวใต้เขาเลย เจ็ดทีปูม้า
สำเนียงคุณนี่แหละดิฉันว่า มันคืออะไร?
ถ้าพูดอ่านแบบภาษากลางเนี่ยก็จะเป็น
เจี้ยนที่แปลว่าผัดในภาษาท้องถิ่นของเขา
เจียนทิก็คือมาผัดกับกะทิ เจียนปูมา

เมนูนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำแล้วก็รับประทานกันในครัวเรือนอยู่แล้ว
ก็เลยเป็นเมนูที่รังสรรค์ออกมาเอามาขายลูกค้าในร้านแห่งนี้ครับ
คุณผู้ชมครับแล้วที่เห็นเนี่ยนะฮะโอ้โหถ่ายรูปกันแม่เพิดเพลินเจริญใจ
เพราะว่าร้านนี้เขาแต่งร้านให้เป็นสไตล์โมเดิร์นท่ามกลางธรรมชาติครับ
โอ้โหลูกคงลูกค้านี่ถูกอกถูกใจครับหามุมตรงนั้นมุมตรงนี้
ถ่ายรูปแล้วก็เอาไปอวดกันในโลกโซเชียลนะฮะ ใครอยากไป ค่ะ
อยากค่ะ อ่าคุณนิวนาวอยากไปน้องใบตองอยากไปไหม ฉันอยากไปค่ะ
อ่าฉะนั้นตามไปเลยครับคุณผู้ชมครับไปที่นี่นะครับ
อยู่แถวบริเวณริมถนนเรียบริมทะเลสายตะกรบพุมเรียง
ตำบลตะกรบอำเภอชายาจังหวัดสุราธานีไปที่นี่นะฮะ
ได้ขี่ม้าด้วย แต่ว่า ดีจัง ได้เจี้ยนปู่มาด้วย
เจ็ดที่ปู่มา ทีนี้ล่ะถ้าจะไปนะ
เฉพาะวันหยุดราชการเท่านั้น

เจ้าของเขาทำงานรับราชการทั้งคู่

ถั่วต้วม นี่ถั่วต้วมมาเยอะมาก

เอาล่ะคุณผู้ชมถ้าจะไปก็ควรจะต้องศึกษาวันให้ดีนะครับ
เอาวันที่เป็นวันหยุดราชการ ไปเที่ยว กันอ่า ก็ดี
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับน่าสนใจมากเลยนะ
ดูสิบรรยากาศก็ดีนะคะได้กินเจียนที่ปูม่า

ถ้าเป็นภาษากลางเรียกว่า เจียนทิ

แล้วอันนี้ภาษาใต้เจี้ยนปู่มา
เออแล้วภาษาเหนือ ภาษาเหนือ
เจียนปู่มาเจ้า
งั้นต้องลองอีสานบ้าง เจียนปู้หมา เจียนปู้หมา ลองดู
เจี้ยนปู่มาเจ้า ดูผสมกันไป
แต่ถ้าไปพูดที่นครสวรรค์
เจียนที่ปูม้าปูม้าปูม้าหน้าตาแบบนี้

นะ ไม่ได้เกี่ยว อะไรเลย นครสวรรค์อะไรล่ะ อภพรนครสวรรค์